ไปพบกับคุณธนรัฐอิสระกุลครับ
ผู้จัดการสายงานวิจัยหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ
แล้วก็ทางด้านของหลักทรัพย์บุญหลวงประเภทนักวิเคราะห์การลงทุน

วิเคราะห์ให้พร้อมกันในช่วงเช้าวันนี้ครับ
แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วย นะครับ ครับ
ก็เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยจริงๆช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยดูอึดอัดนะพี่เอกนะ ใช่ครับ

พี่เอกตอนนี้ตลาดหุ้นไทยนี่ภาพเป็นยังไงบ้างครับ
แม้จะขึ้นก็ไม่ได้ขึ้นแรง นะครับ ครับ
ปรากฏว่าลงก็ไม่ได้ลงแรงอีกนะครับ
ก็ทำให้ตลาดเนี่ยนะครับไม่เคลื่อนไหวมากนัก แล้วก็อยู่ในระดับประมาณสัก พันเจ็ดร้อย จุด

น่าสนใจนะ ใครซื้อวะรอบนี้ใครซื้อเอ่ย อ่า น่าสนใจ นักลงทุนสถาบันนั่นเอง นะครับ
ก็จะกลับเข้ามาซื้อตลาดหุ้นนั่นเอง ซื้อหุ้นในตลาดหุ้นนะยังหนุนอยู่
นะครับเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นดูจะลงแรงเดี๋ยวก็กลับมาอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เดี๋ยว ครับ
แต่ก็ไม่ขึ้นแรงมากนัก แสดงว่าก็ไม่รีบเท่าไหร่
แต่เมื่อวานนี้นี่ตลาดหุ้นไทยปิดถูกไหมครับวัน จันทร์นะครับครับ
เป็นวันหยุด แต่ตลาดต่างประเทศยังเปิดอยู่นะครับ คือทางตลาดดาวโจนส์รู้สึกยังบวกอยู่นิดๆนะ ตลาดต่างประเทศ
เมื่อวานนี้บวกไป ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือประมาณ ห้าสิบหก จุดเองไม่เยอะมากนะครับ
ก็จะมีหนักๆเนี่ยทางจีนนะครับหรือตลาดฮ่องกงนะเมื่อวานนี้โหบวกได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะนะครับบวกไปเยอะทีเดียวนะครับ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจากฝั่งจีนนะ น่าติดตามเหมือนกัน
จริงถ้าดูจากตลาดพวกอย่างเช่นทางห่างเสง นะครับปีนี้เนี่ยผลตอบแทนเนี่ยถือว่าปรับตัวได้ดีนะ ครับผมทำได้ดี

เหมือนกระแสเงินลงทุนมีการไหลเข้า
อย่างเช่นตลาดฮั่งเส็งตลาดไต้หวัน ตลาดอินเดีย

ก็ดูแล้วตลาดจีนรู้สึกกลับมาเป็นดาวรุ่งนะ
จับตาดูในช่วงปลายปีอีกแล้วนะครับ
แต่วันนี้ที่เปิดมาของทางตลาดทางห่างเสงและตลาดเซี่ยงไฮนะครับ
ก็ไม่ไม่ได้บวกลบมากนักนะครับครับ
ทางญี่ปุ่นเช้านี้เปิดมาก็โอ้โหนิดเดียวบวกสามจุดนะครับ

ก็น่าติดตามเหมือนกันว่าตอนนี้ตลาดหุ้นทั่วโลก
ดูแล้วน่าจะเริ่มเงียบแล้วหรือเปล่าพี่

นะครับ ก็เริ่มจะหยุดทำงานกันแล้วนะครับ

ใกล้ยิ่งครึ่งหลังของเดือนธันวาเนี่ย

ตลาดหุ้นไทยเป็นไงบ้างครับพี่เอกภาพรวมตอนนี้ นะครับ
ก็ถือว่าจริงเนี่ยมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามา
นะครับอย่างเช่นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเราเห็นในเรื่องของทางวุฒิสภาวุฒิสภาสหรัฐเนี่ย
ลงมติผ่านร่างกฎหมาย นะครับงบประมาณรายจ่าย อืม อืม
ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม
ซึ่งตรงนี้ส่งผลให้ทางทางสถาบันนะครับการเงินทางอเมริกา
ก็ไม่ต้องปิดทำการนะครับก็ยังเปิดอยู่นะครับยังเปิดอยู่
ทำให้กระแสเงินลงทุนก็มีการไหลเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยง

แต่ตัวเลขที่น่าจับตาจริงๆทุกคนน่าจะพอรู้อยู่แล้ว
ก็คืออัตราดอกเบี้ยของทางฝั่งอเมริกาเนี่ย

ฟันธงแล้ว นะฮะ ว่าน่าจะขึ้นมีโอกาสขึ้นสูงทีเดียวครับ ฟันธงแล้ว
เพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยที่ปรับขึ้น
อาจจะทำให้เงินจากทั่วโลก ไหลกลับหรือเปล่าพี่ ใช่ครับ
มันก็จะมีการไหลเข้าสู่พวกอย่างเช่นตัวดอลลาร์
เราเห็นค่าเงินดอลลาร์นะครับในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา

นั้นสินทรัพย์ที่เทียบกับดอลลาร์เนี่ยอย่างเช่น ค่าเงิน
ค่าเงินบาทเนี่ยก็รู้สึกว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอ่อนค่าลง
เมื่อเทียบกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐครับ
แต่อัตราแลกเปลี่ยนของเงินบาทกับดอลลาร์

ยังสามสิบ สามสิบสองใช่ไหมพี่?
ถูกต้องฮะ สามสองปลายปลาย ครับ นะครับ สามสองปลายปลาย

ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ราคาทองคำเนี่ย
ถือว่าลงมาค่อนข้างเยอะนะครับตั้งแต่ต้นปีมานะครับ

เรามองว่าปลายปีนี้อาจจะมีการขึ้นหนึ่งครั้ง

ทำไมอัตราดอกเบี้ยขึ้น

ครับนะครับก็คือในแง่ของกระแสเงินลงทุนเองนะครับ
มันมีการไหลเข้าสู่ในแง่ของตัวสินทรัพย์

ก็ทำให้สินทรัพย์บางส่วนมีการขายตัวทองคำออกมานะครับ นะครับและ

เวลาคุณซื้อทองคำเนี่ยมันไม่มีดอกเบี้ยไม่มีอะไรมีแต่ส่วนต่างของราคานะครับ
แต่ขณะที่คุณเอาไปฝากอย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาล
หรือเงินฝากต่างมันมีอัตราดอกเบี้ยให้
บางคนก็เลยบอกอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นแล้ว
ฉันย้ายจากทองคำมาไว้ในตราสารหนี้พวกเหล่านี้ดีกว่า

ก็ทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายของเงินทุนจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
มาดูตลาดหุ้นบ้างตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่เอก นะครับ
ตลาดหุ้นถือว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
มีหุ้นบางกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยโหปรับตัวได้ดี
นะครับอย่างเช่นหุ้นโรงกลั่นนะฮะหุ้นปิโตรเคมีนะครับหลายตัวปรับตัวได้ดีเนี่ยนะครับ

นำมุมมองในแง่ของการลงทุนเนี่ยนำมาฝากท่านผู้ชมครับ
เอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชมใช่ไหม นะครับ ก็มาดูที่สไลด์แรกกันเลยละกัน นะครับใช่ฮะ นะฮะ อ่าครับได้ครับ
ก็ในช่วงของเดือนธันวาเนี่ยนะครับ
เท่าที่เห็นนะแทรกมาตั้งแต่ต้นเดือน
นะครับตลาดหุ้นที่ผันผวนอยู่อย่างแบบนี้นะครับ
แต่คนที่ซื้อสุทธิเนี่ยยังเป็นนักลงทุนสถาบันอยู่
เพราะสถาบันก็จะเข้ามาซื้อหุ้นนั่นเอง ครับ
ก็เมื่อวันศุกร์นะครับ ซื้อไป
โอ้โหสถาบันนี้ซื้อไป สองพันสามร้อยสามสิบแปด ล้าน

ลงหนักๆนะ ใช่นะครับสถาบันจะมียอดซื้อสุทธิที่ค่อนข้างเยอะทีเดียว อืม

Prop Trade ซื้อไป เจ็ดร้อยแปดสิบสอง ล้านนะครับ
นักทุนต่างชาติขายนิดหน่อยนะแปดร้อยกว่าล้าน
ใช่ครับ อืม นักทุนรายย่อยนะครับขายเยอะเหมือนกัน สองพันสอง

ช่วงปลายปีนะนะครับ สถาบันเลยซื้อเข้าไปสุทธิ นะครับ ครับใช่

แต่ตลาดหุ้นที่ดู ผันผวนอยู่ในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดเนี่ย
แต่ต้องมีการเลือกกลุ่มใช่ไหมพี่ ต้องมีการเลือกกลุ่ม

อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นว่านะครับบางกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยปรับตัวได้ดีนะครับ
วันนี้เราก็มีเขาเรียกว่าทิปมาฝากท่านผู้ชมว่า

นอกเหนือจากเราดูงบการเงินนะครับดู ราคาที่มันถูกหรือแพงเนี่ยอืม
เราสามารถดูพวกสินทรัพย์ที่มันเป็นอ้างอิงได้
นะครับอย่างเช่น สไลด์ยกตัวอย่างนะครอ่านะครับ

มันหมายถึงเขาเรียกว่าส่วนต่างผลิตภัณฑ์ของปิโตรเคมี
ในกลุ่มของการลงทุนจริงก็มีหลายอุตสาหกรรมเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
แต่จะมีอยู่กลุ่มบางกลุ่มเขาเรียกว่าพวกสินค้าโภคภัณฑ์

น้ำมันทองคำถ่านหินอะไรเต็มไปหมดเลย ใช่
เพราะว่ามันจะมีรอบของการผลิตของเขาเป็นรอบ
รอบเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งต้องใช้น้ำมันเป็นต้นทุนในการผลิตใช่ไหมพี่
ก็จะเป็นรอบของเขาผลิตออกมาทีนึงเยอะมากน้อย
ก็จะส่งผลต่อราคาในตลาด
มีความต้องการใช้นะอย่างเช่นพวกเม็ดพลาสติก

ใช่ครับ อย่างเมล็ดพลาสติกก็ไปผลิตเต็มไปหมดเลย

อันนี้พี่เอกเอาตัวเลขมาว่าต้นต้นน้ำของเขาเนี่ย
ซื้อช่วงไหนดีใช่ไหม ครับผม นะฮะเรามาดูตัวแรกนะครับ

เห็นได้ว่าค่อนข้างปรับตัวได้ดีนะฮะในช่วงเดือนมกราคม
นะครับทางด้านของเมษพฤษภาคม
แล้วก็ September คือเดือนกันยายน
ก็คือน่าซื้อเนี่ยในช่วงเดือนมกรานะครับใช่
เดือนเมษแล้วก็เดือนเซฟสามเดือนนี้
ถูกต้องครับ ผลิตภัณฑ์นี้มันเป็นคล้ายๆตัว main หลักของตัวเม็ดพลาสติกอ่านะครับ
ซึ่งมันมีความต้องการใช้มากครับในช่วงต้นปี ใช่อะ
ในช่วงสามเดือนนี้ โอ้โหนี่ซื้อถักเลยนะเนี่ย ใช่ใช่
โลกนะนะครับ ตอนนี้ ไปซื้อกิจการนู้นนี้ต่างประเทศเยอะแยะเลยนะ นะครับ

ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นในช่วงถ้าดูจากฤดูกาลเนี่ยนะครับ
เดือนพฤศจิกายน ใช่ครับ พฤศจิกายน นะครับ
มาดูสไลด์ถัดไปนะครับ นอกจากสินค้าเหล่านั้นแล้ว

เรามองว่าในช่วงต้นปีเนี่ยความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยอาจจะชะลอลงไป
ก็เลยทำให้หุ้นน้ำมันนะครับในช่วงนี้ผมคิดว่าถือว่าขึ้นแต่ว่าขึ้นน้อยนะ

อ่านะครับเพราะน้ำมันนี่จะเห็นว่าช่วงปลายปีนี่จะราคาดี

นะครับเพราะฉะนั้นเหล่านี้คือวิธีการซื้อในแต่ละช่วง

ครับขอบคุณทั้งสองท่านครับสำหรับคำแนะนำในช่วงเช้าวันนี้ครับ